เอาอีกแล้ว

ปล่อยชุดว่ายน้ำชุดใหม่มากล้าวใจมาก

บอกว่าเป็นลุคที่แบบว่าจะไปชิงมงค่ะคุณผู้ชมที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ
ข้อวันมาแล้วนะคะวันจันทร์ที่สามตุลาคมเก้าโมงเช้า
อ้าวกระทงกระเทยไปส่งกันเลยแฟนนางงาม

แล้วบล็อกตาสีดำผมหลอนมหาสมุทรนะคะ
ดูดีสุดกับชุดว่ายน้ำสีดำโค้งเว้าเข้ารูปร่าง
แจ๊กกะเรียนเขียนข่าวเองเขียนดีนะลูกเนาะเออนะคะ
ต้องบอกว่าส่งให้อิงฟ้าเนี่ยโอ้โหสวยทรงเสน่ห์มากขึ้นค่ะ
โดยก่อนไปค่ะคุณผู้ชมน้องอิงฟ้าก็เปิดใจกับพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยแหละค่ะว่า
ตอนนี้เธอพร้อมมากนะคะหลังจากเคลียร์งานเสร็จทุกอย่าง
ก็เข้าคอร์สเนี่ยซุ่มฟิตทั้งกายและใจค่ะ
ส่วนเรื่องฉายาสาวน้อยร้อยผลิตภัณฑ์ค่ะ

นี่พี่อุ๋ยก็มาแบบถามเหมือนกัน
คตอาจจะทำผลิตภัณฑ์ส่งออกต่างประเทศ
ที่สำคัญอิงฟ้าบอกไว้ด้วยนะคะว่า
หากเสร็จสิ้นภารกิจทุกอย่างแล้ว
อาจจะผันตัวไปเป็นผู้จัดการกองประกวด

ได้อีกมาได้อีก แล้วอนาคต
จะมีแบบเปิดตัวอะไรที่เซอร์ไพรส์อีกไหมคะ?

แต่ว่าสดร้อนเมื่อคืนนี้เกิดดราม่าค่ะ
ต้องหยิบมาเล่าค่ะคนสวยอิงฟ้าน้ำตาแตกอะ

คือเรื่องราวมันโดยสรุปแบบนี้นะคะ

แล้วจะแบบไม่ดูแลตัวเองตัวบวมบ้างอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม
แล้วที่หนักสุดก็คือบอกว่ามีข่าวว่าไปปาร์ตี้ดื่มแอลกอฮอลจนหน้าบวมตัวบวม

ซึ่งอิงฟ้าก็เลยต้องออกมาไลฟ์สดคุณผู้ชมชี้แจงให้ฟังเป็นข้อนะคะ
เธอก็บอกว่าจริงเนี่ยมีเรื่องเข้าใจผิดกับบอสอยู่นะคะ
ก็ตั้งใจว่าจะไปคุย ต่อหน้าละ ค่ะ ส่วนเรื่อง เอ่อไม่มาซ้อมไปเมามาไม่รับผิดชอบ งานนะคะ นะคะ แล้วก็ ออกไปงาน กับ
อิงฟ้ายืนยันเลยบอกไม่ใช่ความจริงค่ะไปฟังเสียงสักเล็กน้อยหน่อยค่ะ

หลังจากที่พี่ฟ้ากลับพี่ฟ้าจะเข้าไปคุยกับบอสแน่นอน
เข้าไปคุยกับทีมงานกองแน่นอนเพราะพี่ฟ้ารู้สึกว่า
หลายอย่างเข้าใจผิดกันไปเยอะมาก
บางคนเห็นนะไม่ใช่ไม่เห็น

ที่หายไปคือเป็นแบบ
ไปเมาไปนู่นนี่นั่นหรือเปล่าพี่ว่าไม่ได้ไปเมา
พี่ฟ้ามาฮิวใจตัวเองล้วนเลย

ถ้ารู้จักอิงฟ้ามากพอจะรู้ว่าเป็นคนที่ไม่เคย
ไม่มีความรับผิดชอบเรื่องงาน ก็มีบางช่วงบางตอนน้ำตาไหลพรากเลยอะค่ะ สรุปแล้วก็ไม่จริงนะคะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะคะ ได้คุยกับพี่ณวัฒน์ละ บอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะเจออิงฟ้านะคะ แล้วก็จะพูดคุยเคลียร์ใจกัน แล้วก็ confirm นะคะว่าวันที่ สาม ค่ะ จ้ะ
กันดีกว่าถูกต้องที่สุดค่ะ